มีรถหกล้อบรรทุกโครงหลังคาเหล็กรวมทั้งเก้าอี้

ประสบอุบัติเหตุตกข้างทางรถเสียหายครับ
ข้าวของก็ตกเกลื่อนถนนคนขับและผู้โดยสารบาดเจ็บ

ตำรวจสภ.ทุ่งใหญ่เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ

หมู่หนึ่งตำบลทุ่งสังอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่เกิดเหตุพบรถ
สภาพหน้ารถและหลังคาพังยับ

โครงเหล็กโต๊ะเก้าอี้ตกกระจัดกระจาย
คนขับและคนที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บ

เพิ่งกลับจากช่วยงานศพญาติที่ตะบนท่ายาง

จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น

พุ่งชนรถบรรทุกหกล้อบนถนนสิริโสธร
ในพื้นที่หมู่หกตะบนท่าสะอ้านอำเภอบางประกง
ทำให้นายบุญธรรมสุมโนอายุสามสิบเก้าปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถอยู่เลนซ้าย

วนที่ตะบนพิชัยอำเภอเมืองลำปาง

ซึ่งเป็นสี่แยกถูกรถกระบะคู่กรณี

เพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ